สาวคนนี้กันบ้างค่ะเปลี่ยนแนวนิดนึง

เบลล่าคนเดิมเพิ่มเติมคือความฟิตค่ะ

ไม่รู้ว่าไปสนิทกับใครที่ไหนมาหรือเปล่านะคะ
เป็นลอนกล้ามท้องงามนะคะนับนิ้วกันได้ซิกแพคพอดิบพอดีเลย
ภาพนี้ถูกเผยแพร่ผ่านอินสตราแกรมส่วนตัวของผู้จัดการของนางเอกสาวเบลล่ารานีค่ะ
โชว์ของดีนี่ก็เป็นผลของการมีวินัยในการดูแลรูปร่างสุดนั่นเองค่ะ
เพราะว่าหากย้อนดูในอินสตราแกรมของเธอแล้วก็เทรนเนอร์ร่างบึกนะคะ
ก็จะได้เห็นถึงความทุ่มเทความพยายามปั้นหุ่นให้เป๊ะ
ไขมันให้หายมากลายมาเป็นกล้ามนั่นเองค่ะ
ดูสิคะคุณกล้ามท้องเนื้อสวยเนียนแบบนี้
นี่คือตัวอย่างของความอดทนและจะไม่หยุดดูแลรูปร่างตัวเอง
จากคลิปนี้เป็นต้นจ้า
เห็นแบบนี้แล้วนะคะก็ไม่น่าแปลกใจเลยว่าเหตุฉะไหน
นางเอกคนสวยถึงได้อวดโฉมใหม่สุดสตรองขนาดนี้

ความสัมพันธ์กับพระเอกต่างช่อง
เราอาจจะได้คู่รักซิกแพคมาประดับวงการอีกคู่เลยก็เป็นไปได้นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเรา กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลย กด กด กด กด แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการ ดีๆ แล้วคุณจะไม่ พลาดชม รายการดีๆ